อีกหนึ่งข่าวค่ะเป็นคลิปหลุดในโรงเรียนนะคะโลกโซเชียลแห่แชร์คลิปแอบถ่าย
เป็นคลิปหลุดไม่ได้อนาจารย์นะแต่เป็นคลิปหลุดของครู
ทำโทษนักเรียนที่ไม่ได้ทำการบ้านมาบอกว่าใช้ไม้ตีที่มือ
แล้วก็ด่าทอด้วยถ้อยคำที่หยาบคายค่ะ

ขึ้นได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ

ตาดูนี่มันห้องอะไรเหรอคะ

ไม่งั้นเราจะไม่เห็นพฤติกรรมของครูคนนี้เลยนะ
คือมันเป็นพฤติกรรมที่คุณครูเนี่ยสอบถามนักเรียนเรื่องการส่งการบ้านแบบรายคน
ใครไม่ได้ทำใครไม่ได้ส่งก็เอาไม้เรียวฟาดหลายต่อหลายครั้งนะคะ
แล้วก็ตวาดนักเรียนด้วยถ้อยคำหยาบคายและรุนแรงด้วย
คนโพสต์เนี่ยเขียนไว้บอกว่าถ้าเป็นลูกหลานคุณจะรู้สึกอย่างไร
ที่เอามาลงเพราะอยากรู้ว่าต้องทำกันขนาดนี้ไหม

แต่คงทนเห็นไม่ได้ถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับลูกหลานของตัวเอง
ทั้งการใช้คำพูดและการกระทำมันจำเป็นต้องขนาดนี้ไหมคะคุณครู
ถ้าไม่ยับยั้งไว้ก่อนอนาคตไม่อยากคิดเลยค่ะว่า
ถ้าใช้แต่อารมณ์แบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น
คลิปนี้ทำให้เกิดกระแสวิภาควิจารณ์ต่อการกระทำของคุณครูคนนี้เยอะมากนะคะ
แล้วก็มีการร่วมกันแชร์ประสบการณ์ที่เคยเจอมาในลักษณะเดียวกัน

มันเป็นการลงโทษที่ผิดระเบียบกระทรวงการศึกษาไปแล้วนะ

คือคือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เราอ่านข่าวแบบนี้กันเยอะมาก
เราก็ไม่แน่ใจจริงนะว่าตกลงแล้วคุณมาทำหน้าที่ครู
สอนนักเรียนเป็นพ่อพิมพ์เป็นแม่พิมพ์ของชาติ
หรือว่ามาระบายอารมณ์กับผู้ที่อยู่ใต้การปกครองกันแน่
นั่นสิครับ เพราะว่ารักษณะมันดูเหมือนแบบนั้นน่ะ
แค่ส่งการบ้านมันไม่น่าจะโมโหกันขนาดนี้นะคะ

ถูกต้องนะฮะตรวจสอบด้วยนะฮะต้นสังกัดนะครับ